คุณผู้ชมคะช่วงนี้โควิดนะคะคนบันเทิงเนี่ย

เราได้เห็นไลฟ์สไตล์ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของดารา
มาดูซิอยู่บ้านทำอะไรกันบ้าง
ออกกำลังกายเข้าครัวโชว์ฝีมือไป
จังหวะคุณผู้ชมค่ะคิดคอนเทนต์ต่าง
คุณมินพีชยายังไงล่ะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนเธอเนี่ยก็เต้นนะ
แต่ว่าเธอไม่ได้มีแค่เต้นนะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยขอเป็นชาวสวนหน่อยเป็นไง
นี่หน้าใสจริงจ้ะมีนจ๋า
พาไปบุกสวนของครอบครัวที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะละกอส้มโอฟักแฟงแตงโม

เป็นส่วนของที่บ้านเขาคุณผู้ชม
คุณมะนาวเออ อยากกินอะไรก็ได้กินอะ
มะนาวเนี่ยใหญ่ใหญ่จนแบบเกือบเท่าหน้ามินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใหญ่มากใหญ่กว่ากำปั้นมินอีกนะโอ้โหสุดยอดไปเลย
นี่คือสวนมะนาวออร์แกนิกเล็กนะคะลูกเต็มต้นเลย
ลูกใหญ่จริงค่ะโอ้มะนาวสวนนี้คุณผู้ชม
อันนั้นมีเขาก็ได้เขียนบรรยายความภาคภูมิใจ
แต่ใหญ่จริงดูดิใหญ่ไม่ใหญ่อะ
ใหญ่จะเท่าหน้าน้องมินอยู่แล้วนะคะ
ชาวเน็ตก็บอกว่าโหเห็นมินยิ้มหวานแบบนี้มินมีความสุขแบบนี้
เราก็ดีใจไปด้วยชาวเน็ตก็ดีใจแฟนคลับก็ดีใจไปด้วยนะคะ
แต่ว่าจะเห็นในมาตรของชาวสวนแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แฟนบอกว่าชอบขนาดนี้พี่เรือน
แฟนบอกชอบมากเพราะว่ามีแบบธรรมชาติ

มะนาวยังสวยขนาดนี้นะคุณนะ